หน้านี้เรานำเสนอไปในเรื่องของแชร์ลูกโซ่

คือดื่มแล้วขาวดื่มแล้วผอม

ไม่มาแล้วก็ไม่คืนด้วยไม่มีไม่หนีไม่หนี

คุณผู้ชมวันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดคุยกับ
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทย
ถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้ติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับขีดเส้นใต้วันนี้เบาแรงไปเยอะ
คุณมิ้นโปรยให้เรียบร้อยแล้วว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้น
มีการไปหลอกว่าถ้าซื้อนมแบบนี้กิน
จะผอมแล้วก็ผิวขาว
ปรากฏว่าคนหลงเชื่อซื้อกันเป็นมูลค่า
รวมแล้วสิบกว่าล้านครับ
หลายร้อยคนเจอในปัญหาเดียวกันหมดเลยคือถูกหลอก
พยายามจะทวงเงินคืนก็ไม่ได้แล้วก็มีการนัดหมาย
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่
ไปพบผู้ว่าไปพบอายการไปพบตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่โคราช

เขาก็นัดกันมาเอาผู้เสียหายคนถูกหลอกมา
ตัวแทนของโรงงานก็มา
แล้วก็นัดกันว่าวันที่ยี่สิบมีนาที่ผ่านมาเนี่ย
จะเอาเงินมาจ่ายคืนให้ แต่ว่าอย่าฟ้องคดีช่อโกง
เราก็นั่งคอยอยู่นี่วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะสามสิบละ
ผ่านมาแล้วสิบวัน ปรากฏว่าไม่มาตามนัดครับ

ต้องคุยกับประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่
คุณสามารถเจนชัยจิตวนิชสวัสดีคุณสามารถครับ ตกลงเบี้ยว ไม่มา เออแล้วแล้วผู้ว่าเขาว่ายังไง สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับ เบี้ยวครับ ไม่มาครับ ก็เป็นการตบหน้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่านวิเชียรจันทรไทย แล้วก็ตบหน้าท่านอัยการจังหวัดท่านประเสริฐเอ็มลื่น เพราะว่าทุกวันนั้นในบรรยากาศในการไกล่เกลี่ยครั้งที่สอง อ่า
ตัวแทนบริษัทที่หลอกลวงประชาชนไปเนี่ย
ก็มามากันทั้งสามสี่คนนะฮะ
แล้วก็รับยอดของผู้เสียหายไปก็คุยกับทางศูนย์ดำรงธรรมอย่างดิบดีเลย
ว่ายอดความเสียหายเท่าไหร่นะแล้วจะรับคืน
ก็นัดเจรจาจ่ายเงินกันวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา อืม
ปรากฏพอวันที่สิบแปดเนี่ยเราได้ข่าวแล้วว่าเขาจะไม่ไป เออ
เราก็ได้ข่าวในกลุ่มผู้เสียหายก็ได้ข่าวว่าเขาปล่อยข่าวว่าเขาจะไม่ไป
ถ้าใครอยากจะแจ้งความเนี่ยก็ไม่คืนเงิน
เราก็บอกเฮ้ยต้องไปนะเพราะว่าวันนั้นนัดกันแล้ว ฮะฮะ
ผมก็ขับรถจากกรุงเทพเนี่ยไปโคราช
ไปถึงสารกลางเนี่ยปรากฏเขาไม่มา

สุดท้ายท่านอายการท่านก็บอกงั้นต้องดำเนินคดี

เพราะว่าตัวโรงงานไม่มีจริงอยู่ที่โคราช

แล้วบริษัทที่จัดจำหน่ายเนี่ยอยู่ที่ปทุมธานี
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความที่ปฐุมธานีให้
ก็มีการนัดกับทางศูนย์ดำรงธรรมโคราช
กับศูนย์ดำรงธรรมปทุมธานี วันที่ สองเมษายน
ซึ่งตรงนี้เองก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นที่เกิดเหตุเลย
ฮะ ฉะนั้นผู้เสียหายทั่วประเทศเนี่ยสามารถแจ้งที่นี่ได้ที่เดียวเลย นะครับ อืม
หรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่สามารถเดินทางเข้ามาที่ปทุมธานีได้เนี่ย
ก็สามารถแจ้งความในที่ที่ท่านโอนเงินได้เลย
อย่างเมื่อวานที่ ยี่สิบ มีนาเนี่ยท่านผู้ว่าท่านก็สั่งการนะครับ
ให้หัวหน้าสำนักงานจังหวัดเนี่ยพาผู้เสียหายที่อยู่ในโคราชเนี่ย
ไปดำเนินคดีกับบริษัทดังกล่าวเลย
ก็มีการแจ้งความไว้แล้วที่สถานีตำรวจภูทรเมืองนครราชศรีมาครับ
คือการแจ้งความดำเนินคดีก็ว่ากันไป ครับ
เพราะว่าตามกฎหมายต้องว่าอย่างนั้น
แต่มันจะทำอย่างอื่นให้มันทันใจกว่านี้ได้ไหม
เพราะว่าคนที่ถูกหลอกตอนนี้นะ

ก็อย่างที่ผมนำเรียนอาจารย์สุภาพว่า
ผู้เสียหายบางคนไปกู้มา

ปรากฏของที่เอามาเนี่ยมันเป็นสินค้ามีคุณภาพ

พอเงินไปจมเงินมันไม่สามารถหมุนในระบบได้
เงินที่เขาคาดหวังว่าจะต้องส่งให้ลูกเรียน

ในไลน์นะผมเห็นที่เขาส่งกันในไลน์ลองลอง

แสนเจ็ดหมื่นกว่าบาทเนี่ยเขาเขาส่งมาในไลน์

ตอนนี้ มีรถจะเอาไป
ใช่ครับ จะเอาไปจำนองจำนำก็ไม่ได้
ลูกจะเรียนนะคือสภาพอย่างนี้

ทุกคนครับ ไม่มีใครรวยแล้วเขามาขายของหรอกฮะอืม
เขาจนฮะเขาเลยถึงหาอาชีพเสริม

ถูกครับไปกู้มาไปกู้นอกระบบมา
หรือไปหยิบยืมคนรู้จักมา

เพราะถ้าคนรวยเขาไม่มา ฉะนั้นคน เขาไม่มาขายของแบบนี้หรอกครับ

คนลำบากอยู่แล้วไป กู้เงินเข้ามา ถูกต้องครับ

ฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็มีแต่เจ้าหนี้มารุม

ลูกเรียนสารพัดสารพันธุ์

ทีนี้อย่างนี้ไม่ได้เหรอนี่ถามมานะ

เจ้าของโรงงานมารับสภาพแล้วนะ
ว่าสินค้าไม่มีคุณภาพจริง
หลอกลวงไม่มีคุณภาพจริงครับ

คือประเด็นอย่างนี้มันต้องตามกฎหมาย

แล้วไปขออนุมัติหมาย ขออนุมัติหมายจับ

คดีต้องนำเรียนอาจารย์สุภาพกับผู้ชมก่อนว่า
คดีช่อกงประชาชนนั้นเนี่ยเป็นความผิด
ใน ยี่สิบหก ความผิดมูลฐานฟอกเงิน
ฉะนั้นถ้าเกิดทำกันเป็นระบบเนี่ยพอท่านแจ้งข้อเก่าหา

ยื่นเงินส่งให้ปรปงให้ปรงดำเนินการอายัดไว้ก่อน

คดีฟอกเงินนะฮะในกฎหมายเราเนี่ย
ไม่มีอายุความ เจอเมื่อไหร่ก็ยึดเมื่อนั้น อืม
ฉะนั้นมันก็เลยทำให้พอในเรื่องของตำรวจเนี่ย

เพราะมันไม่เป็นข้อกำหนด
คือเป็นแค่ขอความร่วมมือให้ส่งสำนวนมา

ส่งสำนวนให้ปปงภายในกี่วันท่านมีความผิดอย่างนี้
คือไอ้คดีอื่นที่หลอกกันยุบยับเนี่ย
ก็ว่าไปเถอะแต่อันนี้เห็นเห็นตัวอยู่นี่ ครับ
เห็นตัวว่าเนี่ยกลุ่มนี้หลอก
ใช่ครับ นั้นมาตกลงกันแล้วว่าจะเอาเงินมาคืนเขา
แล้วเบี้ยวแล้วไม่มา

อย่างเช่น ที่ผมบอกว่าเขาผลิตของมาสามล็อตนะฮะ อ่า
ล็อตแรกเนี่ยก็ผลิตออกมาก็หลอกชาวบ้านมาอยู่แล้วอ่า

จนวันที่นัดเจรจาก็ยังหลอกอยู่
คือเนี่ยผมกำลังจะเอากรณีนี้เป็นคดีตัวอย่าง
เป็นเรื่องตัวอย่างว่านี่ขนาดเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะ
รู้ตัว รู้รู้ตัว
และเห็นจะว่าหลอกลวงกันจริง

คนที่ตกเป็นผู้ต้องหา
ซึ่งกำลังจะตกเป็นผู้ต้องหาก็รู้ว่าหลอก

ต้องรอให้ไปแจ้งความตามกระบวนการสอบสวน
เรียกมาสอบทีละคนทีละคนโทษนะ

และถึงเวลานั้นเงินสิบกว่าล้านนะ

ก็มันไม่ได้แค่สิบเอ็ดล้านด้วยฮะอาจารย์ว่า
ที่มามันแจ้งยอดมาสิบเอ็ดล้าน
ไอ้ที่ยังไม่ออกมาแจ้งความอีกเท่าไหร่เราไม่ทราบ เอออีกเท่าไหร่
อีกเท่าไหร่ นี่เป็นตัวอย่างเคสเดียวนะ

ของการขายสินค้าหลอกลวงกันเนี่ย
มีอีกไม่รู้เป็นกี่สิบปีกี่ร้อยเคสนะ
ที่ใช้วิธีการเดียวกันในการหลอกลวงพี่น้องประชาชน

แล้วในขณะที่รัฐบาลพยายามจะหาทางให้ประชาชนมีรายได้

แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยปล่อยให้ถูกหลอกกันอย่างนี้

ก็ผมบอกเลยครับผมไปศึกษาวิจัยมาฮะอาจารย์สุภาพ
เขาบอกว่าคนในสังคมต้องไม่ถูกโกงก่อน

ถ้าตามใดคนในสังคมถูกโกงถูกหลอกลวง
ยังไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือช่วยเหลือเขาได้
เพราะตัวเขาเองยังถูกโกงอยู่เลยแล้วใครยังมาช่วยเหลือเขาฮะ
สุดท้ายสังคมก็จะเห็นเรื่องของการโกงเป็นเรื่องปกติ

เห็นการโกงเรื่องปกติตัวเองมีช่องว่างในการจะโกงคนอื่น
ในการจะหลอกคนอื่นก็โกงก็หลอกครับ
เพราะเห็นแล้วว่าไอ้ที่เขาหลอกกันมาไม่เห็นมีอะไรดิ

ได้เงินแล้วก็หนีไปต่างประเทศได้เงินมากหนีไปต่างประเทศ

แล้วกระบวนการยุติธรรมเรามันค่อนข้างที่จะยาวนานฮะ
เรามีตั้งสามศาลกว่าจะ พิสูจน์ว่าเขาผิดจริงเนี่ยสามศาลเขาสู้ไปทีอืม
บางคนเขาบอกเขาตายก่อนที่ศาลจะตัดสินเขาด้วยซ้ำ

กรมสอบสวนคดีพิเศษจะจะจะทำอะไรให้เป็นพิเศษมากกว่าทั่วไปไหม?
คือตอนนี้เองเนี่ยในเรื่องของท่านรัฐมนตรียุติธรรมท่านพลอากาศเอกประจินเนี่ยท่าน
ก็พยายามจะให้นโยบายกับกรมสอบสวนพิเศษในเรื่องของการรับเป็นคดีพิเศษ

คราวนี้พอมันมาแยกเรื่องของคดีพิเศษขึ้นมาว่า
จะต้องมีความเสียหายเท่าไหร่มากขึ้น
ต้องมีจำนวนผู้เสียหายมากขึ้นถึงจะรับเป็นคดีพิเศษเนี่ย
ไอ้ที่มันไม่ใช่คดีพิเศษใครจะทำ

วันนี้รูปแบบหน้าอาชญากรรมมันเปลี่ยนนะครับ

เข้าไปกินร้านกาแฟก็หลอกคนได้แล้วฮะ
หลอกคนทีได้หลอกทีเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคน

แต่กระบวนการสอบสวนกระบวนการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด

แค่เราง้างมือปุ๊บเขาหนีไปไหนต่อไหนแล้วฮะ

ท้ายความเสียหายของพี่น้องประชาชนก็กลายเป็นปล่อยเชื้อโรคต่อกันไป ผมเห็นบางคนเป็นเหยื่อถูกหลอกไป ก็ต้องหลอกคนอื่น เพื่อเอาตังค์ตัวเองคืน ก็ต้องไปเอาเงิน หลอก คนอื่น

เพื่อนกับเพื่อนเนี่ยหลอกกันได้เพราะตัวเองไปโดนมา

ฉะนั้นเพื่อให้ได้เงินคืนมาก็ไปหลอกเพื่อนอีกต่อหนึ่ง

ใช่ครับ แล้วเวลาพอตัวเองถูกหลอกไปแล้ว

แต่จริงแล้วตัวเองหลุดรอดไปแล้วตัวเองได้เงิน
เพื่อนสนิทนี่แหละที่ที่รับเชื้อโรคต่อไป

นี่คือสิ่งที่ผมถามว่าเราจะทำไงเราเห็นคนโกงแต่เราจับคนโกงไม่ได้เหรอฮะ เราเห็นคนหลอกลวงคนกำลังจะหลอกลวง เราจับเขาไม่ได้เหรอฮะ ครับ อืม อืม ถามอีกที ที่คุณสามารถมานั่งรับทำเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้โกงกัน
คนมีรายได้น้อย คนจน ถูกโกงไปรวมๆแล้วเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่
ผมพูดเลยนะฮะณวันนี้ผมยอมรับเลยว่า
ตัวเลขมันมากเป็นล้านคนเอาเป็นล้านคนจริงๆ

เพราะผมถามท่านจารุภาพว่าไอ้ที่ออกมาแจ้งความเนี่ย

ส่วนใหญ่หนึ่งอายไม่อยากออกมาอายเขา
สอง กระบวนการยุติธรรมไม่สามารถเห็นได้ว่าเงินคืน

คนที่ออกมาแจ้งความชะม้อยมี สองหมื่น กว่าคน อืม

แล้วที่ยังไม่คิดก็คือว่า
ตอนนี้ผมเชื่อว่าครอบครัว
ที่เมียเอาเงินไปให้เขาโกง
และเดือดร้อนกันทั้งทั้งครอบครัวเนี่ยนะ

มีปัญหาในครอบครัวตามมาเยอะ
ที่เราเจอฮะเป็นเรื่องจริงเลยดีกว่าอาจารย์
ที่เราเจอคือผัวเมียต้องเลิกกัน
เพราะผัวเตือนภรรยาตัวเองเนี่ย

แต่ภรรยาไปเชื่อเพื่อนที่คบกันตั้งแต่อนุบาลอย่างนี้
ก็เอาเงินไปลงสุดท้ายเขาก็ต้องเลิกกัน
แล้วคนในสังคมเนี่ยพอถูกหลอกแล้วเขาไม่มีใครช่วยเขาเลยฮะ

วันนี้คุณสามารถทำอะไรมาคนไทย

นี่เป็นการทำมาเพื่อเผยแพร่

แล้วเราก็พยายามจะผลักดันเรื่องนี้ให้กับประชาชนทุกคนเนี่ย
มองคนที่ถูกโกงว่าเขาถูกหลอก

และเราในฐานะที่เรามีความรู้มากกว่าผู้อื่นเนี่ย
เราต้องช่วยเขาขึ้นมาจากวงจรนี้
ไม่ใช่เราไปตาหน้าเขาว่าเฮ้ยโลภเองโง่เอง

คุยกันต่อไปจนกว่ารัฐบาลคอสชผู้มีอำนาจ

มาแก้ปัญหาเรื่องนี้กันอย่างจริงจังมากกว่านี้หน่อย

เข้าหูแล้วก็คงจะรับไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ปล่อยไว้อย่างนี้วินาศ

ความเพียรในการที่จะต้องปราบโกง

นี่คือขีดเส้นใต้

แล้วกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ

อย่างที่คุณสุภาพบอกแล้วค่ะเราจะคุยเรื่องนี้กันไปเรื่อย
กว่ามันจะหมดไปจากสังคมไทย
ใช่คนไทยต้องไม่ถูกโกงนะฮะ